เดี๋ยวพาไปดูแบบเปลี่ยนบรรยากาศ
พี่ปอคะเคยเห็นเราเห็นกันมาเยอะแล้วคาเฟ่

เชื่อว่าคุณผู้ชมคะไม่เคยเห็นคาเฟ่นี้ค่ะ

พา ไปดู นี่ใช่เหรอคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ขวัญจะพาไปกินกาแฟ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะจะกล้าทานกาแฟต่อไหม
หรือว่าจะกินขนมอร่อยหรือเปล่า
อันนี้คือร้านมองเฮียคาเฟ่

ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายบุรพาชนทิศค่ะ
อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแม่บรรยากาศในร้านมันร่มรื่นเหลือเกินนะคะ
มีต้นไสขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยปีแต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็น ค่ะ
ความพิเศษของที่นี่คือบ่อเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
มันคือบ่อเลี้ยงตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียนั่นแหละค่ะ
แขกที่มาภายในร้านค่ะ เขาบอกว่าที่นี่อาหารรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ก็จะมีอาหารพื้นบ้านอย่างส้มตำ
แซลมอนแกงเผ็ดพื้นบ้านชนิดต่างเมนูเด็ดต้องชื่อตามร้าน
กาแฟมองเฮีย เห็นหน้าเขาแล้ว เห็นหน้าน้องเขาแล้วก็
สั่งสักหน่อยก็ได้ เขาบอกเป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อของทางร้าน ค่ะ
สูตรนี้คิดมาเองให้สมกับชื่อร้านค่ะ
มาที่นี่เที่ยวกันครบใครสนใจก็จะไปรับประทานอาหาร
หรืออยากจะไปมองอาเฮียเล่นเล่นก็ไม่ว่ากัน ติดต่อไปได้เลยนะคะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ก็แปลกดีค่ะ ค่ะโอ้ก็
หาจุดขายกันเต็มที่เหมือนกันนะคะ แหมก็อย่างที่บอกแหละ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันต้องมีอะไรแปลกใหม่มันจะเป็นจุดขายได้ ใช่
อันนี้นี่โอ้โห คือมันขึ้นมาได้ไหม
ดิฉันกลัวมันวิ่งขึ้นมาเท่านั้นแหละ